มีการเรียนการสอนของคุณครูนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
เขาก็ต้องมีการถามนักเรียนมีการให้ข้อมูลอืม
คุณครูก็ถามนักเรียน

ถามอะไรและนักเรียนตอบอะไร

ถานที่เขาไม่ให้ใส่รองเท้าแตะ
เข้าไป เช่นสารอะนัก

อะไรคะ

ตอบเต็มปากเต็มคำแล้วก็ตอบกันพร้อมเพรียงทั้งห้อง

ดิฉันรู้เลยว่าน้องกลุ่มนี้เป็นแฟนรายการตลอดข่าว

แล้วถ้าเกิดว่าถามน้องนะว่ารู้จักหมอไหม
เขาจะตอบรู้จักรู้หมออะไร

แล้วหมอปลาไปเกี่ยวอะไรกับสารพระภูมิ

โอ้ยยิ่งกว่าอำนาจใดในโลกใบนี้

น้องเขาโตมาเป็นดิฉันนี่แหละ ดูสิ
เอาเล่าให้ฟังหน่อย ตอบแบบนี้คุณครูถึงกับหงายเลยสิคะ
หงายเงิบหงายเก่งขึ้นไปเลยนะโอ้โห
ต้องชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของเด็กจริง
น่ารัก น่ารักมากจริงน้องเขาก็ตอบตามความเชื่

สิ่งที่เขาเห็นตามสิ่งแวดล้อมตามบริบท

แต่ท้ายที่สุดคุณครูก็ให้ข้อมูลความรู้ไป
ถูกต้องนะว่าทำไมเป็นอย่างไรนะสารที่ถูกนำ
มันต้องเป็นสารยุติธรรมนะไว้ใช้ตัดสินคดีคงคดีความต่าง
ก็เป็นความน่ารักความไร้เดียงสาเอามาให้ดูชมกัน
เดี๋ยวโตขึ้นน้องก็เก่งเดี๋ยวน้องเขาก็มีความรอบรู้นะคะ